อีกหนึ่งคลิปในโลกโซเชียลเขามีการแชร์กัน
แม่ค้าที่เขาขายกางเกงในตัวละสิบแปดบาท

ตำรวจเขาไปดึงกระชากแขนของแม่ค้าที่กำลังท้อง

พยายามจับพ่อค้าใส่กุญแจมือคำถามคือข้อหามันหนักมากขนาดนั้น
เลยเหรอนะฮะไปดูคลิปเหตุการณ์หน่อยครับ

ของสนครองตันจู่โจมเข้าไปที่ร้านขายกางเกงในที่สองสามีภรรยา
กำลังขายอยู่ที่ตลาดนัดโดยแจ้งข้อหา
ว่าขายสินค้าไม่ติดฉลากภาษาไทยตามที่

แต่ประชาชนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ทราบ
อาจจะทราบแค่เรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
แต่ว่าการเข้าไปจับกลุ่มก็ไม่ได้มีการอธิบายว่ามันมีกฎหมายข้อไหน
ถึงสามารถเอาผิดกับเรื่องของความผิดอันนี้ได้นะครับ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันอยู่ตรงที่ว่ามันมีการวิภาควิจารณ์
ลักษณะของการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ของชายกลุ่มนี้ที่อ้างว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
เขาใช้กำลังกระชากแม่ค้าที่กำลังท้อง
และพยายามล็อกจับพ่อค้าเพื่อใส่กุญแจมือ
ทำให้หลายคนบอกว่านี่มันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะเขาไม่ได้ฆ่าคนตายเขาไม่ได้ค้ายาเสพติด
แม้ว่าท้ายคลิปตำรวจนอกเครื่องแบบกลุ่มนี้จะท่าทีอ่อนลงก็ตาม
แล้วก็เปลี่ยนจากการจับกลุ่มเป็นเชิญละกัน
เชิญไปพบผู้กำกับที่โรงพักแทนแล้วกัน
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็มีผู้เข้าไปแสดงความเห็น
บอกว่าเอ๊ะชายพวกนี้ที่อ้างเป็นตำรวจเนี่ย
เป็นตำรวจสนครองตันเพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะ
ที่เหลือที่เห็นอีกเกือบสิบคนเป็นเพียงอาสาสมัคร
หรือตำรวจบ้านแต่พฤติกรรมแบบนี้เขาชอบไปจับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
ตลาดนัดอยู่บ่อยครั้งอยากให้ตรวจสอบด้วยว่า
การทำหน้าที่แบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือเปล่า
เพราะว่ามีตำรวจเพียงนายเดียวที่เหลือเป็นอาสาสมัครเท่านั้นเองนะครับ